คุณผู้ชมฮะเรื่องสำคัญที่เราต้องติดตามรายวันอีกแล้วนะครับ
เรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยคุณผู้ชมฮะโควิดยังพุ่งสูงต่อเนื่อง
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวเลขวันนี้ผู้ติดเชื้อเพิ่ม
ถ้าเกิดว่าเป็นในระบบคือ สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายค่ะ
ในจำนวนนี้ก็แบ่งออกเป็นในประเทศสองหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสาม ราย
ในเรือนจำ เก้าสิบหก แล้วก็จากต่างประเทศ สองร้อยยี่สิบแปด ราย
เข้ารับการรักษาไม่ว่าจะเป็นในโรงพยาบาล
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ผู้ติดเชื้อเข้าข่ายช่องสีแดงทางขวามือเนี่ยนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตวันนี้เนี่ยสามสิบแปดราย
แล้วรักษาหายแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ราย

สิบแปด นะฮะ ใช่ค่ะ ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ยังรักษาอยู่
วันนี้ยอดก็ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าราย
อาการหนักคุณดูสิเกือบไปแตะพันแล้วเหมือนกันนะคะ
ราย ในจำนวนนี้เนี่ยต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยสองร้อยสี่สิบ รายนะคะ
นะครับตัวเลขนี้สำคัญนะฮะติดตามกันรายวันเลยนะฮะ
ส่วนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงที่มียอดผู้ป่วยเพิ่มพุ่งสูงขึ้น
ดังนั้นประชาชนเขาก็เริ่มกังวลแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน
ว่าโอ้ฉันจะติดไหมทำไมมันเสี่ยงจัง

เตียงขาดบุคลากรขาดอะไรหรือเปล่านะฮะ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่
เราต้องติดตามข่าวโควิดระบาด
ด้วยการมีสติกำกับ
การรับรู้ข้อมูลข่าวสารอย่างมีสติ
คือเอาง่ายว่ามันต้องมีสองอย่าง

เรื่องที่หนึ่งคือต้องไม่ตื่นตระหนกจนเกินเหตุ
ไม่จิตตกจนเกิดอาการที่เรียกว่าประสาทกิน

ส่วนที่สองยังต้องไม่ประมาทกาดต้องไม่ตกเหมือนเดิม
ถ้าทำใจทำตัวอย่างนี้ได้ ถึงจะมีคนติดเชื้อวันละเท่าไหร่
ก็รับรู้ข้อมูลในอาการที่ ถ่วงดุลได้
เดินหน้าประกอบอาชีพได้ทำมาหากินกันอย่างต่อไปได้
ออกจากบ้านไปทำธุระปากปังได้ ออกไปเดินห้างได้ออกไปกินอาหารได้
ภายใต้ความระมัดระวังตัวที่ต้องเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าถ้าเรารู้ข้อมูลด้วยอาการตื่นตระหนกจิตตก
มันจะส่งผลกระทบตามมาถึงภาวะเศรษฐกิจอย่างหนีไม่พ้น
แล้วเราจะลำบากกันไปหมด
ตอนนี้รัฐบาลสบคยังไม่ได้มีมาตรการล็อกดาวน์
และก็บอกว่าจะไม่ประกาศล็อกดาวน์
แต่ว่าสภาพที่เป็นอยู่ สถานการณ์ที่เป็นอยู่
มันใกล้เคียงกับการล็อกดาวน์เข้าไปทุกที
คือร้านค้าเนี่ยเปิดได้ ยกตัวอย่างร้านอาหาร

แต่ปัญหาก็คือว่า คนที่ไปนั่งกินเนี่ยมันโหรงเหรง

เจ้าของร้านก็อยู่ในภาวะขายไปขาดทุนไป

ไม่พอค่าจ้างพนักงาน

กัดฟันเปิดร้านขายไป

ที่มีอยู่ก็ต้องเอามาถมเป็นทุนไปเรื่อย
แล้วคาดหวังว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
เดี๋ยวก็จะกลับมาเหมือนเดิม

แต่ว่าผู้ที่เขามีสายป่านยาว
ผู้ประกอบการสายป่านยาวเขามีทุนหนา
ก็ก้มหน้าก้มตายอมรับสภาพการขาดทุนไปได้
รอวันกลับมาใหม่อย่างที่ว่า
แต่ว่าถ้าเจ้าของกิจการที่สายป่านไม่ยาวพอ
ทนสภาพขาดทุนวันต่อวันนานไม่ได้

ก็ต้องแขวนป้ายหยุดกิจการชั่วคราว
หรือป้ายปิดกิจการไม่มีกำหนด

มีอะไรตามมาหลังการแขวนป้ายปิดกิจการ

เพราะว่าถ้ายังไม่หมดหน้าตักก็ต้องต้องสู้ต่อ
นึกเอาเองว่าครอบครัวผู้ประกอบการจะเป็นยังไงต่อ
ส่วนที่สองส่วนของพนักงานลูกจ้าง
ก็ต้องตกงาน แล้วถ้าเป็นภาวะปกติ
การปิดร้านปิดกิจการหรือบอกเลิกจ้าง
มันก็ไม่เดือดร้อนมากหรอกเพราะว่าถ้าร้านนี้ปิด
เราถูกเลิกจ้างเราก็ไปหางานไปเสิร์ฟร้านโน้นร้านนี้ต่อได้
แต่ในภาวะอย่างนี้เนี่ย พอถูกเลิกจ้าง
มันก็ยากที่จะไปหาร้านอื่น เพราะว่าแต่ละร้านก็อยู่ในสภาพเดียวกัน
คือไม่รับคนเพิ่ม มีแต่จะเอาคนออก
มีแต่จะรักษาคนที่มีอยู่ให้ได้ก็ถือว่าลำบากแล้ว
พนักงานหนึ่งคนที่ตกงานขาดรายได้ มันจะส่งผลกระทบ ตามมาอย่างไรบ้าง
อันนี้คือคือประเด็น ถ้าเขาอยู่ตัวคนเดียว
เขาก็ลำบากคนเดียว แต่ถ้าเขามีลูกเมียพ่อแม่ต้องเลี้ยงดู
ก็กระทบเป็นโยงใหญ่ไปอีกหลายชีวิต
และถ้าร้านอาหารปิดตัวปิดกิจการไปมาก
จำนวนคนเดือดร้อน ก็จะมีมากเป็นเงาตามตัว
เพราะว่าเป็นธุรกิจที่อ่อนไหวต่อสภาวะเศรษฐกิจมากที่สุด
เจออะไรขึ้นมาทีนึงร้านอาหารจะถูกกระทบก่อน
มันเป็นประเภทเกิดง่ายตายง่าย
ใครใครก็ทำร้านอาหารกันได้ง่าย
แต่ว่าพอมีผลกระทบมันเจอก่อนเลย
แล้วที่หยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้วันนี้เพื่อจะบอกว่า
ที่ติดเชื้อกันมากมายแบบนี้เนี่ย
ผู้มีอำนาจ ผู้มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
คนที่มีหน้าที่ให้สัมภาษณ์ให้ข่าว
ควรจะคำนึงให้มากว่า ท่านจะส่งสัญญาณยังไง
ที่ไม่กระทบกับปัญหา
เพราะว่าสัญญาณผู้มีอำนาจเนี่ย
มันมีผลกระทบต่อความรู้สึกนึกคิดต่อประชาชน มันมีผลต่อ
บรรยากาศทางการค้าการขายและการทำมาหากิน ผมยกตัวอย่าง

เกาหลีใต้ตอนนี้ยอดติดเชื้อสูงมากครับทำลายสถิติเท่า
ที่เคยติดกันมา ในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีคนติดเชื้อ
สูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง คน สูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับ
แต่ว่าสัญญาณจากผู้นำประเทศที่เขาส่งถึงประชาชนเขา
ชัดเจนมาก นายกรัฐมนตรีคิมบุ๊กยอม
เขาพูดในที่ประชุมว่า อัตราการป่วยรุนแรงและการ
เสียชีวิตยังอยู่ในระดับที่ควบคุมได้แม้จำนวนผู้
ติดเชื้อรายใหม่ จะมากเป็นสถิติ เพราะการระบาดของ
มิครอนที่ติดต่อกันได้ง่ายมาก และบอกอย่างนี้ ถึง
แม้ว่าเราไม่ควรจะผ่อนคลายการตระหนักรู้ และการ
ปฏิบัติตามกฎควบคุมโควิดแต่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะ
หวาดกลัวหรือตื่นตระหนกเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อ
รายใหม่เหมือนที่ผ่านมาแต่อย่างใด ผู้ที่ติดเชื้อ
มิครอน ก็มีโอกาสป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิตน้อยกว่า
การติดเชื้อไวรัสสายพันธุเดลต้าเกือบเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอผู้นำ
นายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณแบบนี้ ความวิตกกังวลของคน
เกาหลีใต้ ก็มีไม่มาก เขาระวัดระวังตัวกันมากขึ้น
แต่ว่าธุรกิจการค้าการขายก็ไม่กระทบมากนี่เพราะ
สัญญาณจากผู้นำมันชัด เอาเข้ามาใกล้ๆบ้านเรา ที่
กัมพูชา นายกรัฐมนตรีฮุนเซน พูดชัดเจนเลยครับว่า
จะไม่มีการล็อกดาวน์กรุงพนมเป็น หรือสถานที่อื่นอื่น

เพื่อให้ธุรกิจเดินหน้าไปได้ เพื่อให้ธุรกิจเดินหน้า
ไปได้ตามปกติ ฉะนั้นคำให้สัมภาษณ์สัญญาณที่นักแน่นชัด
เจนอย่างนี้ มันมีผลต่อจิตวิทยา มันมีผลที่จะทำให้
คนมีสติไม่หวาดภาวะไม่วิตก

กังวลจนเกินเหตุอย่างที่บอกแล้ว
ผมถึงบอกว่าในช่วงเวลาแบบนี้คำพูดของผู้นำของ
ผู้มีอำนาจของผู้ที่ให้ข่าวให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูล
จึงสำคัญมาก เพราะว่ามันกระทบและมีผลทางจิตวิทยา
จริงคือง่ายก็คืออย่าทำให้ประชาชนเวียนหัว

เอาให้แน่ว่าท่านจะบอกอะไรกับประชาชนท่านต้องการ
พูดกันไปคนละทิศคนละทางก็มี
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

สำคัญในช่วงเวลาแบบนี้อีกนะครับ